แล้วก็คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เขาเขียนแบบนี้
ดีที่น้องวิ่งหนีทัน
คุณผู้ชมเด็กตัวเล็กนิดเดียวนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะ

สักพักหนึ่งจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรคะ

แต่ที่เป็นห่วงอีกคนนึงเด็กน้อยที่อยู่บนมอเตอร์ไซค

นั่นฮะนั่นก็เด็กน้อยเหมือนกันนะฮะ

มีหมวกกันน็อกไหมล่ะคุณไม่มีนะครับ

คือเอาจริงตอนที่รถพุ่งมาน้องยังสตันค้างอยู่แป๊บนึงนะ

นี่ฮะเด็กน้อยคนนี้อายุประมาณสองขวบนะฮะ
ก็ยืนอยู่บริเวณตรงหน้าอะไรนะ

แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปจุดนั้นพอดี
ผู้หญิงคนนี้ก็เคราะห์

เพราะว่ากำลังปิดรังน้ำแข็งอยู่

และสักพักก็จะเห็นว่าทั้งรังหรือว่าทั้งโต๊ะเนี่ย

ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นผู้หญิงฮะ

ก็เกือบตกลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ

ทั้งคนขี่แล้วก็เด็กน้อยที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ปลอดภัยดีแต่มีแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยนะครับ

ผู้หญิงคนนี้ที่ถูกโต๊ะอัดเข้าไปก็ปลอดภัยดีเหมือนกัน
เด็กน้อยสองขวบที่ยืนอยู่ก็เคราะห์ดีนะฮะ

เรื่องต้นยังไม่รู้สาเหตุที่มอเตอร์ไซคันนี้
พุ่งแล้วก็เสียหลักเข้ามาในร้านขายของชำแห่งนี้นะครับ

อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริงนะครับ